เอามาดูเรื่องของการบุกผับกันหน่อยนะคะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูการบุกผับของเจ้าหน้าที่
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะขึ้นเวทีคว้าไมค์แล้วบอกนักท่องเที่ยวว่า
หยุดก่อนขอตรวจแป๊บพาคุณผู้ชมไปดูภาพกันหน่อยนะคะ
เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปปฏิบัติการที่ผับแห่งหนึ่งนะคะในสมุทรสงคราม
นักร้องกำลังมันอยู่โอ้โห คนเที่ยวก็มันอยู่เหมือนกัน
ไม่วนไปที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที
นักท่องเที่ยวนึกว่าอ้าวเจ้าหน้าที่จะมาร้องเพลงหรอไม่ใช่
ไม่ใช่เขาบอกประกาศหยุดก่อนนักท่องเที่ยวสามร้อยคนเขากำลังสนุกอยู่ไงโห

ไม่ได้โหแบบช่วยกันร้องเพลงนะโหไล่นี่แหละค่ะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามควบคุมสถานการณ์นะคะคัดแยกชายหญิง
แล้วกระจายกำลังไปตรวจค้นตัวนักท่องเที่ยวตรวจค้นบัตรประชาชน
ปรากฏว่าเบื้องต้นมีเยาวชนค่ะอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี

ที่เข้าไปใช้บริการผับแห่งนี้และนอกจากนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปพบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดตกเกลื่อนเต็มพื้นเลย ครับ
แล้วก็มีการตรวจปัสสาวะตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลอย่างเป็นทางการอยู่นะคะ
ซึ่งจากการที่ไปตรวจพบอุปกรณ์เสพยาเสพติด
นักท่องเที่ยวปัสสาวะก็น่าจะเป็นสีม่วงจำนวนมากเช่นเดียวกันนะคะครับ
อกจากนี้จากการตรวจสอบเกี่ยวกับสถานประกอบการเบื้องต้น
ไม่พบใบอนุญาตการตั้งสถานบริการ
เอาไปเลยค่ะสองกระทงสำหรับเจ้าของสถานบริการแห่งนี้
ตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
จัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารและสะสมอาหาร
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน
ขั้นตอนต่อไปนะคะจะส่งให้ตำรวจดำเนินคดีและเสนอทางจังหวัด
เสนอพิจารณาโทษทางปกครองสั่งปิดยาวไปเลย

เพราะว่าแค่เจอเกี่ยวกับอุปกรณ์การเสพ
ก็หนักแล้วนะ แล้วก็เยาวชนด้วยนะ